ดูเหตุที่จังหวัดกรสินกันก่อนค่ะ
ครอบครัวได้จัดพิธีชาปนกิจศพน้องปอนักเรียนชั้นม สาม
จมน้ำเสียชีวิตขณะที่ไปเข้าค่ายลูกเสือ

คือเข้าค่ายลูกเสือมันจะโหดร้ายถึงขนาดนั้น

แล้วดูข่าวนี้นะพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคน

ใช่ทีนี้บรรยากาศภายในงานศพ

เออ
กำแพงนู่น เออ

แล้วเข้าโรงเรียน
นี่แหละค่ะเป็นจังหวะของการเคลื่อนศพ
นายทองนพเก้าศรีทาหรือน้องปอนนะคะ

วัดป่าเรไลนาค้อหมู่สิบเอ็ดนะคะ
ที่ตำบลกุฎโดนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
ซึ่งเมนนี้ก็อยู่ติดกับโรงเรียนของน้องนี่แหละค่ะ
และยังใกล้กับบ่อน้ำที่เกิดเหตุด้วย
ญาติพี่น้องรวมถึงเพื่อนน้องปอนเนี่ย
ร่วมในขบวนส่งศพจำนวนมาก
พอขบวนมาถึงวัดนะคะก็เวียนศพรอบเมนสามรอบ

จากนั้นก็ล้างหน้าศพให้ญาติพี่น้องเพื่อนเพื่อนได้เห็นผู้ตายเนี่ย

ครอบครัวของน้องปอนได้ทำพิธีขอขมาศพ
แล้วก็พิธีตัดขาดความสัมพันธ์ไม่เป็นลูกเป็นหลานกันอีก

คนตายเขาจะได้ไม่มีห่วงนะคะก็ทำตามประเพณี
แต่ว่าเมื่อกี้เราก็เห็นภาพทั้งคุณแม่ทั้งพี่สาว
คือยืนแทบจะไม่ไหวทำใจไม่ได้หรอกค่ะนะคะ
จากไปก่อนวัยอันควรนะคะ
ครอบครัวเขาก็มีการนำเอาข้าวของเครื่องใช้น้องปอนมาเผาด้วย
รวมถึงกระเป๋านักเรียนแล้วก็ไม้งามลูกเสือของน้องปอนค่ะ
ส่วนบรรดาเพื่อนเนี่ยนะคะที่ไปร่วมงานเนี่ยนะคะ
ก็ร่วมกันร้องเพลงฉันจะมีเธออยู่ของสิงโตนำโชค
เพื่อแสดงความอาลัยรักเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
จะลาลับไปก่อน
ไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจ

กลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน
เห็นบรรยากาศแบบนี้นะก็สะเทือนใจ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับน้องเอ
เราขอเรียกน้องเอนะน้องเอเนี่ยเป็นนักเรียนหญิงที่ได้
ไปเข้าค่ายลูกเสือเนธนารีอยู่กลุ่มเดียวกันกับน้องปอนเลยค่ะ

บอกว่าวันนั้นวันที่เกิดเหตุอากาศมันร้อนมากนะ

คุณผู้ชมดูสภาพฐานโดยรอบ

มุมสูงจะเห็นสภาพอากาศเป็นแบบนี้

ทีนี้น้องเอบอกว่าวันนั้นอากาศร้อน
แล้วต้องเดินทางไกลหลายกิโล
ยอมรับเลยว่าทุกคนอ่อนล้า
ทีนี้ พอตอนบ่ายค่ะ

ฐานต่างมันจะมีทั้งหมดหกฐาน
เอาแต่ละฐานมีชื่อฐานอะไรบ้าง
ฐานแรกเนี่ยก็จะเป็นฐานกฎและคำปฏิญาณ
อันนี้ลูกเสือเนธนารีก็จะต้องท่องได้อยู่แล้ว

ฐานที่สามเนี่ยก็จะเป็นฐานบัวตูมบัวบาน
ฐานที่สี่เป็นฐานหนีภัยสงคราม
ฐานที่ห้าก็คือฐานลำเลียงน้ำมัน
ส่วนฐานที่หกคือฐานปิดตาไต่เขา
ทีนี้ตอนที่เราคุยกับน้องเอเนี่ยนะคะ
น้องเอก็ให้ข้อมูลเราบอกว่า สิ่งที่น้องเอเห็นเนี่ย
เห็นผอกับคุณครูผู้ชายคนนึงเนี่ย
ดื่มเหล้าตั้งแต่ เที่ยง โอ้โฮ

แล้วคุณครูผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็เมา

อันนี้คือสิ่งที่น้องเอบอกมา
ทีนี้หลังจากนั้นก็พากันมาเข้าฐาน
ฐานหนีภัยสงครามเนี่ยนะคะก็คือฐานที่สี่
ซึ่งแต่ละฐานเนี่ยเขาจะต้องทำกิจกรรมไง
มีกิจกรรมกว่าจะผ่านด่านแต่ละฐานได้ประมาณสิบนาที
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไม่ใช่เหตุการณ์ของปีนี้นะ
อันนี้เป็นภาพฐานหนีภัยสงคราม

คือทุกทีมันก็จะเป็นลักษณะนี้
ฐานหนีภัยสงครามครูเขาจะให้นักเรียนลงไปในน้ำ
แล้วก็ให้เดินกลับเดินกลับไปกลับมาประมาณ๓๔รอบ
เขาปลาหินแล้วคือน้องต้องมุดน้ำหนี ใช่ใช่สมมุติว่าเป็น
ที่เอามาปั้นจริงโดนน้องอาจจะไม่เจ็บ

แล้วก็จะมีให้เด็กมุดน้ำเป็นระยะ
เพื่อนบอกแบบนี้ตอนแรกยังเห็นน้องปอนอยู่
แต่พอมุดน้ำไปหลายรอบน้องปอนก็หายไป
แต่ทีนี้คุณมันก็มีภาพนะ
ที่เป็นภาพถ่ายภาพสุดท้ายของน้องปอน
ตอนที่อยู่ฐานบัวตูมบัวบาน
ตอนนั้นเนี่ยคือวันที่ สิบหก มีนาคมประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่ง
ภาพที่เห็นน้องปอนเป็นภาพสุดท้ายที่ฐานนี้
คือน้องปอนก็ร่วมกิจกรรมอยู่กับเพื่อนนี่แหละ
แล้วก็มีน้องเอสโซซึ่งเป็นคนที่เห็นน้องปอนเป็นคนสุดท้ายอยู่ด้วย
เขามีการเผยภาพนี้ออกมา

ไม่มีเงาของผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ครูของน้องปอนเลยนะคะ
อันนี้เป็นเพราะว่าญาติของน้องปอนไม่ยินยอมให้มาร่วมงาน

โกรธแค้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ด้วยนะคะ
พันตำรวจเอกโสนกุลทรัพย์สมบัติผู้กำกับการสภ.ห้วยเม็ก
บอกว่าตอนนี้คดีอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
วันนี้จะเรียกผอและครูสองคนที่คุมฐานในวันกัดจัดกิจกรรมเนี่ย
รวมถึงนักเรียนอีกหกคนที่อยู่กลุ่มเดียวกับน้องปอน

เพราะว่าคดีนี้มันเป็นคดีเกี่ยวกับเยาวชน
ก็จะมีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาร่วมในการสอบสวนด้วย
แต่อันนี้ก็จริงแล้วเรื่องของการไปเข้าฐานอะไรแบบนี้
เมื่อขึ้นมาจากฐานจริงมันควรจะต้องมีการเช็คจำนวนนักเรียนหรือเปล่า
ถูกต้องแต่นี่คือเขาบอกไงว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ก็คือตอนเช้ามีเด็กนักเรียนคนนึงไม่ได้มาเข้าฐานไม่ได้มาร่วมกิจกรรม
ทีนี้ตอนบ่ายมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเขามาร่วมกิจกรรมแล้ว
มันก็เลยทำให้ยอดมันเหมือนกับว่าน้องปอนหายไปแต่มีเด็กคนนี้มาเติม
มันก็เลยเออทำให้นับยอดดูเหมือนกับยอดครบ
แต่อย่างหนึ่งนะ คือเรื่องของอุปกรณ์ safety อะ ห่วงยางเอ่ย เสื้อชูชี ค่ะ ค่ะ
หรือว่าต้องมีกันไหมตรงไหนที่มันเป็นจุดน้ำลึกอะไรอย่างนี้เนาะ
เพราะเห็นบอกว่าบางทีบ่อใหญ่ก็จริงบางพื้นที่ยืนได้
แต่ว่าถัดจากนั้นไปอีกไม่นานลึกลงไปเลยถึงสามเมตรนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนก็บอกว่าพร้อมจะรับผิดชอบแหละ
แต่ให้ผ่านพ้นเรื่องของงานไปก่อน
ส่วนเรื่องของหลักสูตรกิจกรรมเนี่ย
ทางผอบอกว่าเป็นการปรับบริบทตามพื้นที่

คิดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นก็คงจะต้องไปทบทวนในเรื่องของหลักสูตรกันต่อไปด้วยนะคะ